คุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดนครราชศรีมาเขามีพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างจัดมาเพื่อความเป็นสิริมงคล
แต่ในช่วงของการทำพิธีกรรมมันเกิดอะไรขึ้นไปเจอกับสัตว์บางสิ่งบางอย่างที่ว่ากันว่าจะมาทักทายให้โชคฮะ
ชาวบ้านเขาพากันไปที่นี่เขาทำอะไรกันเขาปิดลูกนิมิตฝังทอง

ฝังลูกนิมิต ถูกแล้ว
เขามีการจัดงานแบบนี้กับพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลภายในวัด
คนก็เยอะคนก็แยะเพราะว่าเขามาเนี่ยเพื่อจะมารับสิ่งของมงคลไง
แต่ในช่วงของการประกอบพิธีในพระอุโบสถเนี่ยนะเจอกับนี่

เสียงดังกังวานเลยเอาในอุโบสถอะนะ
ก็ได้ยินแล้วก็เห็นกันนะดิแล้วดูอย่างสูง
เขาเชื่อว่าไอ้ตุ๊กแก่ตัวใหญ่เนี่ยมันมาทักทายให้โชคให้ลาบกับสาธุชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันเอ้าแต่ถามหน่อยดิ
แล้วเราจะดูยังไงจะรู้ได้ยังไงว่าตุ๊กแกมันมาให้ความโชคดีอย่างไร
เขาก็บอกว่าเอางี้เพื่อให้แน่ชัดชัดเจนกันไปเลย
ไปดูนี่ ทูบเสี่ยงทายหน้าพระอุโบสถ อะไร
ดูตุ๊กแกเสร็จไปดูทูบต่อ

คุณจะเอาลงมาไหม เอาลงมาสาธุชนหนีหมด ไม่เอา

อ่า ดูตรงลูกนิมิตไปก่อน แล้วถามว่ามีทูบไหม

ไม่มีทูบเสี่ยงทายหรอกเหรอ
ถามว่ามีการจุดไหมมีแต่เราแค่ไม่ได้อยู่รอถ่ายรอดู
พอดีนักข่าวของเราเนี่ยมีภารกิจต้องไปถ่ายที่อื่นต่อ

มันมีหลายคนที่จะต้องจุดเลยไม่รู้ว่าจะดูของใคร
ก็คิดซะว่ามาทำบุญส่วนเรื่องโชคลาภก็รอก่อนสิมันอีกตั้งหลายวัน

ไม่เออจะถึงแล้วดิสองสามสี่วันนี้เอง

อย่าเพิ่งเสียอารมณ์อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง อยู่นี่